ว่าเรื่องของโชคลาภมันมาจากหลายที่หลายทาง
บางคนอาจจะไปขอจากเหล่ากุมารก็เป็นได้นะ

ลับการขอโชคขอลาบจากเหล่ากุมารเขาทำกันยังไง
ไปติดตามกันเลย
คุณผู้ชมครับในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้เนี่ย
เชื่อว่าหลายคนก็คงต้องการที่พึ่งทางใจกันอย่างมาก
กุมารเทพก็ถือเป็นอีกหนึ่งศรัทธาความเชื่อที่หลายคนขอพึ่งในยามนี้
เพราะหวังว่าหลังจากหมดวิกฤตโควิดสิบเก้าแล้ว
ชีวิตการงานต่างจะดีขึ้น
วันนี้เราเลยรวบรวมเคล็ดลับการขอพรจากเหล่ากุมารเทพ
ปังที่หลายคนศรัทธามาฝากต้องทำอะไรบ้าง

กุมารไอ้ไข่เด็กวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปกันที่วัดเจดีไอ้ไข่อำเภอ
ชนจังหวัดนครศรีธรรมราชณเวลานี้เนี่ยไอ้ไข่ถือ
ที่เคารพสักการะของชาวบ้านตั้งแต่ในระแวกใกล้วัดไปจนถึงต่างจังหวัดในแถบภาคใต้

พอได้ไหว้รับโดยเฉพาะโชคลาภและการค้าขาย
สำหรับการขอพรไอ้ไข่วัดเจดีคือ
ให้เตรียมทูบสามดอกบูชาบนได้ไหว้รับและเมื่อสำเร็จให้แก้บนด้วยของที่นำมาบน
และจุดทูบเพียงหนึ่งดอกเท่านั้นและของที่กุมารไอ้ไข่ชอบก็คือขนมเปี๊ยะน้ำแดง
ชุดทหารตำรวจไก่ปูนปั้นหนังสติ๊กและประทัดนั่นเองล่ะครับ
ต่อกันที่กุมารไอ้ไก่จังหวัดนครสวรรค์
ไปกันที่ศาลเจ้าพ่อนาคาราชตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
กุมารไอ้ไก่เกิดจากความฝันติดต่อกันหลายวันของอาจารย์แห้วหรือคุณนรงศักดิ์ภูกิติรัตน์
จากนั้นจึงเกิดการปั้นหุ่นกุมารไอ้ไก่ขึ้นเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย
ฮอตไม่แพ้กุมารไอ้ไข่เลยทีเดียวว่ากันว่ามีคนมาขอโชคลาภจากที่นี่
แล้วสมหวังหลายคนจึงทำให้ที่นี่มีผู้คนแวะมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย
สำหรับการขอพรกุมารไอ้ไก่ก็คือผู้ขอต้องยกมือขวาแล้วชูหัวแม่มือ
แตะหัวแม่มือของกุมารไอ้ไก่แล้วให้อธิษฐานว่าอยากได้สิ่งใดเป็นอันเสร็จสิ้น
และเคล็ดลับการขอพรจากกุมารเทพที่สุดท้ายก็คือกุมารไอ้ส้มฉุนวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาท
ไปกันที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
สำหรับที่นี่ตอนนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้
นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาขอโชคลาภด้วยการกระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังประจำวัดทรงเสวยอย่างต่อเนื่อง
และนอกจากเรื่องโชคลาภแล้วว่ากันว่าหากใครอยากมีลูกหรืออยากให้ลูกไม่ดื้อ
ฉลาดเลี้ยงง่ายก็ให้มาขอพรเจ้าส้มฉุน
สำหรับวิธีการขอพรกับกุมารไอ้ส้มฉุนก็คือให้กระซิบข้างหูพร้อมทั้งถวายอาหารเหล่านี้
ขนมไพ่ช้างปั้นหนังสติ๊กชุดเสื้อผ้าสีแดงขนมลูกอม
ใครขอพรแล้วสมหวังอย่างไรอย่าลืมกลับมาบอกกันด้วยนะครับ กระชิบกระชิบเบาๆอยาก ได้โชคได้ลาภ โอ้ยเจ็บคอ มีค่ะ เออ ขนาดเบาๆแล้วเนี่ยเอามันเป็นวิธีที่แตกต่างกันไปทำไปตามความเชื่อนะ ครับ